กลุ่มแรงงานและกลุ่มเกษตรกรค่ะ
ที่ทำงานให้กับโรงงานผลิตสินค้าแปรรูปทางการเกษตรที่จังหวัดพยาว
เขารวมตัวกันไปร้องขอความเป็นธรรมที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ
เพราะว่าโรงงานแห่งนี้ไม่ยอมจ่ายค่าแรง
ไม่ยอมจ่ายค่าสินค้าเกษตรรวมมูลค่าความเสียหายกว่า สี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
กลุ่มแรงงานและเกษตรกรกลุ่มนี้ค่ะ
จากโรงงานผลิตสินค้าทางการเกษตรแปรรูปจังหวัดพะเยา

นำหลักฐานเกี่ยวกับการถูกบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เบี้ยวจ่ายค่าแรงและค่าสินค้าทางการเกษตร
รวมมูลค่ากว่า สี่สิบเก้า ล้านบาท
ซึ่งก็ได้ไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
ต่อนายบัณฑิต สังนันผู้อำนวยการส่วนรับเรื่องร้องทุกข์

หนึ่งในตัวแทนผู้ใช้แรงงานเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าถูกทางโรงงานเรียกให้ไปทำงาน
แต่ไม่ได้ค่าแรงเต็มจำนวน
บางครั้งก็ไม่ยอมจ่ายค่าแรงให้เลยค่ะ

เคยไปร้องเรียนกับหน่วยงานราชการในจังหวัดแล้ว

ขณะที่ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรบอกว่า
ได้ส่งสินค้าให้กับโรงงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพัน
แต่ว่าไม่ได้รับเงินค่าสินค้าที่ส่งให้กับโรงงาน
ซึ่งทางด้านผู้มนุยการส่วนรับเรื่องร้องทุกข์
บอกว่าก่อนหน้านี้ทางกลุ่มแรงงานและเกษตรกร
แต่ว่าขณะนั้นเรื่องอยู่ในขั้นตอนการบังคับคดี
ก็เลยไม่สามารถดำเนินการให้ความช่วยเหลือได้
แต่หลังจากศาลล้มละลายกลาง
มีคำสั่งยกฟ้องแผนฟื้นฟูกิจการแล้ว
รวมถึงประเด็นที่ต้องสงสัยเรื่องของการตั้งบริษัทนอมินี

ไปผลิตสินค้าตามที่ได้รับร้องเรียนด้วยค่ะ